เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาแล้วก็หลายคนบอกว่าเขาก็เชื่อแล้วก็เขารู้สึกสบายใจ
เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขา เชื่อว่าจะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่นครศรีธรรมราชนะคะคนก็ไปทำบุญกันแล้วก็ไปเช่าไอ้ไข่แล้วก็มีที่เขาทำเป็นแหวนนโมอย่างนี้ค่ะ
ก็เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆซึ่งโรคภัยทั้งหมดทั้งมวลมันก็น่าจะรวมโควิด สิบเก้า ด้วย
พระสงฆ์จากวัดนะคะที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชแปดรูปนะคะ
สวดเจริญพระพุทธมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมดวงเพิ่มพลังป้องกันโรคภัยให้กับชาวบ้านสองร้อยคนได้นะคะ
เป็นการทำบุญให้รอดพ้นจากโควิดสิบเก้า
มีการสวดเสกน้ำมนต์วัตถุมงคลเช่นหัวนโมไอ้ไข่รุ่นป้องกันภัยสิบทิศ
เชื่อว่าคุ้มครองทำให้รักษาตัวรอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า
หลังเสร็จพิธีค่ะก็มีการนำขวดพลาสติกไปใส่น้ำมนต์นะคะ
แล้วก็ไปส่งน้ำพระพุทธศรีหิงนะคะ
ที่จัดทำรุ่นพิเศษขึ้นมาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็จะเป็นรุ่นป้องกันภัยสิบทิศ
แล้วก็จะนำน้ำไปดื่มไปชำระร่างกายตามความเชื่อค่ะ
มีชาวบ้านคนนึงค่ะนางวันนาชวลิตอายุหกสิบ
บอกว่าบอกตรงเลยว่ากลัวกันมากกลัวโควิดสิบเก้ามาก
แต่พอมาทำบุญแต่พอมาเช่าวัตถุมงคล
สุขภาพใจเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพจิตมันดีขึ้น
ก็เลยตั้งใจจะมารับน้ำมนต์เพราะเชื่อว่าปัดเป่าโรคร้ายได้นะคะ
ส่วนที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนก็ไปเช่าบูชาแหวนหัวนโมค่ะ

นางน้อยค่ะชาวบ้านบอกว่าปีที่แล้วตอนช่วงระบาดรอบแรกคุณผู้ชม
เธอก็ไปเช่าบูชาแหวนนโมนะคะ
แล้วก็นำไปใส่กรอบให้กับหลานสาววัยสามขวบแล้วก็ติดตัวไว้ตลอด
หลานสาวที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นหวัดบ่อย
ต้องหาหมอนอนโรงพยาบาลทุกเดือนเนี่ยหายเลยไม่เจ็บป่วยอะไรอีกเลย
ก็เลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเธอบอกแบบนี้
เชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหัวนโมวัดเขาพระทองเนี่ย
ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้จริงนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามมาตรการป้องกันหลัก
หลักเนี่ยเรื่องของการเว้นระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากอนามัย

ใช่ค่ะเรื่องใจก็อยากทำอะไรทำได้หมดแต่ว่าเรื่องกายต้องป้องกันดีนะคะ